กลับมาช่วงนี้นะคะพาคุณผู้ชมไปดูเหตุสลดที่เกิดขึ้นที่
อำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬกันหน่อยนะคะเป็นศึกสายเลือดนะคะ
คือน้องชายฆ่าพี่ชายแท้ของตัวเองที่คลานตามกันมาเนี่ย
เสียชีวิตเลยนะคะสาเหตุเกิดจากเพียงเพราะโทรศัพท์เครื่องเดียวเท่านั้นนะคะ
มาดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะคุณผู้ชมค่ะหลังจากที่ตำรวจในท้องที่ก็คือสพโซกกาม
เข้าไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุไปพบศพนายปียะเถาชาลีอายุสามสิบเก้าปีค่ะ
นอนเสียชีวิตอยู่หน้าบ้านสภาพศพคือถูกมีดปลายแหลม
แทงเข้าที่ชายโครงด้านซ้ายศีรษะถูกตีด้วยของแข็งเป็นแผลชะกัน
เลือดเนี่ยอาบใบหน้าเลยนะคะใกล้กันก็พบทั้งเสียมทั้งมีดพระตกอยู่ในจุดเกิดเหตุ
ทีนี้จากการสอบสวนทราบว่าคนก่อเหตุก็คือนายประทวนเถาชาลีอายุสามสิบหกปี
นามสกุลเดียวกันเลยนะคะเป็นน้องชายของผู้เสียชีวิต
สามารถติดตามจับกลุ่มตัวได้ขณะที่ไปทำแผลที่โรงพยาบาล
นายประทวนยอมรับสารภาพนะคะว่าผมนี่แหละก่อเหตุก่อเหตุจริง
ถามว่าอ้าวไปทำทำไมอะเขาบอกแบบนี้นะคะ
บอกว่าเมื่อสามวันก่อนเขาให้พี่ชายก็คือนายปียะ

ตัวเองก็เลยไปคว้ามีดปลายแหลมที่วางอยู่ใกล้ๆเนี่ยนะคะแทงเข้าไปชายโครงของพี่ชายหนึ่ง

มันก็ยังวนใส่วนใส่วนใส่อยู่หั่นน่ะ อืม มันเป็นหยังคือวนกระเดียกระโดด แผลเจ้านี่ถือหยัง ด้ามเสียมครับ สองบาทครับหน้ามือเขาก็มองขึ้นไปคนลงคนตายไปแล้ว ด้ามเสียมตีบ่ คือพี่ชายเนี่ยให้เหตุผลว่าอยากจะเอาโทรศัพท์ไปฟังเพลง ช่วงที่ขอคืนเนี่ยก็เลยไม่ได้สักทีเพราะว่าพี่เขาก็